มาดูคลิปนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
อยู่ดีใครจะไปคิดคะนั่งกินปลาเผาอยู่หน้าห้องเช่าอยู่ดี
อยู่ดีมีวัยรุ่นตั้งหลายคนมารุมทำร้ายแล้วก็มาถามว่า
ทำร้ายคนแก่ใช่ไหมทำร้ายคนแก่ใช่ไหม
คนที่นั่งกินปลาเผาอยู่ก็ตกใจไปทำร้ายคนแก่ตอนไหน

เขาไม่ฟังค่ะเขามารุมทำร้ายกันใหญ่เลยค่ะ

พี่ ผมนั่งอยู่บ้านพี่ พี่พอแล้ว พี่ พี่พอ มาพี่น้องสาธารกูกูแจ้งตำรวจจับพวกมึงให้หมดเลยกูแจ้งตำรวจจับมึง
นี่

แล้วก็ฝากแชร์แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ตามจับคนที่ก่อเหตุด้วย
เขาให้ข้อมูลว่าพวกผมนั่งอยู่หน้าห้องดี

บุกมาทำร้ายถึงห้องเลย
นี่แหละค่ะก็จะเห็นเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มเลย
กรูเข้ามาทำร้ายที่เขานั่งอยู่หน้าห้องของเขาเองอะนะ
ปลาขวดใส่ก็มีคว้าเตาเผาทุ่มใส่เขานั่งเผาปลากินปลากันอยู่อะ

แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องพยายามห้าม
แต่กลุ่มที่ก่อเหตุอ้างว่ากลุ่มที่เขานั่งจะกินปลาเผากันเนี่ยไปทำร้ายร่างกายคนแก่
แต่เขาก็บอกเขางงมากไม่เคยไปทำร้ายคนแก่เลย
เนี่ยค่ะก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจก็ต้องตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแหละ
เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปถามเรื่องที่เกิดขึ้นจากนายสุพิชัยธราวุฒิและในเล็ก
สองคนนี้เป็นสองคนที่ถูกรุมทำร้ายในคลิปค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าห้องเช่าไม่มีชื่อ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ทั้งคู่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คืนวันที่หนึ่งมกราคมพวกเขาอยู่กันสี่คนนะคะ
นั่งกินปลาเผากันอยู่ที่หน้าห้องเช่า
ก็ได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวาย
วัยรุ่นมากันเลยห้าหกคนได้
มีทั้งท่อนไม้มีทั้งอิดพุ่งมาหา
แล้วก็มาบอกว่าไปทำร้ายร่างกายคนแก่มาเหรอ ถามพวกเขาแบบนี้ค่ะ
เขาบอกเขางงมากแล้วพยายามจะชี้แจงว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เคยไปทำร้ายใครแต่อีกฝ่ายหนึ่งโอ้โหไม่หยุด
บุกเข้ามา เนี่ยค่ะจนพวกเขาเนี่ยก็ต้องถอยร่นกันมานะคะ
อีกฝ่ายรุมทำร้ายเขาเลยอะมีท่อนไม้ก็เอามาฟาด
ชกทั้งต่อยทั้งเตะเขาก็พยายามจะป้องกันตัวแต่ไม่ไหว
เพราะอีกฝ่ายมากันเยอะอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะ ทำไมรู้มั้ย
เตาถ่านที่เขาเอาไว้ย่างปลาปิ้งปลาอืม
ไปเอาเตาถ่านที่ใช้ย่างปลาโยนใส่หัวเขาอะโอ้โห
คนที่นั่งพยายามจะย่างปลาอยู่หัวแตกอะค่ะ
พอทำร้ายเขาเสร็จก็จากไป ดื้อแบบนั้นเลย
ทำร้ายเสร็จแล้วจากไปแบบดื้อพอเหตุการณ์สงบลง
คนเจ็บเขาตกใจมากนะคะเบื้องต้นไปหาหมอก่อนเลยค่ะ
นายสุพิชัยเนี่ยเจ็บที่หัวแล้วก็ที่นิ้วโป้งอะนะคะ
ยี่สิบกว่าเข็มค่ะคุณผู้ชมส่วนในเล็กหัวโนค่ะ
ทั้งคู่บอกผมงงจริงไม่รู้จักวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อน
ไม่เคยไปทำร้ายคนแก่นั่งกินปลาเผากันอยู่หน้าห้องเช่าอะค่ะ
อยู่ดีก็โดนทำร้ายแบบนี้ได้ยังไงเลยอยากจะให้
ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุนี่เตาที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะเห็นไหม
ยกไปทุ่มใส่หัวเขาคิดดูสิเตาพังขนาดเนี้ย
แล้วหัวจะเหลืออะไรอะคะโอ้โหตำรวจต้องจับให้ได้ค่ะ

เข้ามาก็มาถามว่าพวกผมไปทำร้ายคนแก่ทำไม
ทำร้ายใครนี่แหละครับ ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่
พวกพี่อย่าบุกลุกเข้ามานะนี่มันเป็นบ้านของพวกผม

เขาก็ไม่เชื่อหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเลยครับเริ่มต่อยเลย

สี่เนี่ยแหละมั้งครับ สามยี่สี่ คุ้นหน้าไหมครับ

หลังจากนั้นพอเขาลุมเราแล้วแล้วยังไงต่อครับผม
ก็ เสร็จแล้วเขาก็ออกไปพวกผมก็ หารถไปโรงพยาบาลเลยครับ

ถ้าเข้ามาผมมีสิทธิ์ป้องกันตัวได้
แต่เขาจะมาแย่งมีดผมผมก็เลยสะบัดออก

มีดผมก็เลยสะบัดมีดก็เลยไปบาดมือเขา
ด้านน้องสาวนายสุพิชัยคนเจ็บนะคะนางสาวถิติชยากับเปียก็คือคนที่ส่งเสียงในคลิปอะค่ะ
บอกว่าต้องถ่ายคลิปเอาไว้จะได้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีเธอตกใจมากค่ะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พยายามจะบอกอีกฝ่ายนึงแล้วว่าพี่ชายเธอไม่ได้ทำร้ายคนแก่ผิดคนหรือเปล่า

โอ้โหเขาก็เลยบอกว่ากลัวมาก
ตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุนะกลัวมากกลัวว่าอีกฝ่ายจะมีปืน
โอ้โหถ้ามีปืนนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลย
เขาก็บอกว่าพวกพี่เขาไปตีคนแก่
ก็เลยบอกไม่ใช่เพราะว่าเขาก็นั่งกินอยู่ที่นี่

เขาคุยกันไปคุยกันมาเขาก็เถียงไปเถียงมา
ก็เลยต่อยพี่บีก็ลุมลุมเลย
หนูก็พอมาเริ่มมาใกล้หน้าห้องแล้วหนูก็เลย
เพิ่งมาหยิบโทรศัพท์ถ่าย